ส่วนล่าสุดสถานการณ์ที่เรือนจำกระบี่จะเป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามจากคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ตอนนี้ยังเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่หน้าเรือนจำกระบี่นะครับเชิญครับ
ค่ะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมสถานการณ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพลิงก็สงบลงแล้วค่ะแล้วก็สามารถที่จะควบคุมสามสิบเอ็ดแกนนำได้แล้วนะคะ
ก่อนที่จะส่งตัวไปควบคุมไว้ที่สภ.ใกล้เคียงนะคะ
หลักก็คือสภ.เมืองกระบี่ค่ะ
ช่วงทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะนายอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์
รอบวางเพลิงก่อจราจนอีกครั้งเมื่อช่วง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีว่า
หลังจากมีการลอบวางเพลิงเรือนนอนไม้นะคะเจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มสามสิบเอ็ดแกนนำ
หลังก่อเหตุเผาเรือนนอนไม้นะคะเพื่อที่จะวางแผนจะหลบหนีหลังตรวจโควิด
แต่ว่าตอนที่วางเพลิงนั้นนะคะแกนนำไม่ได้เรียกร้องอะไรตอนเผา
โดยหัวโจกสามสิบเอ็ดคนนั้นได้ใช้อาวุธมีดลงครัวเป็นอาวุธค่ะส่วนความเสียหาย
พนักงานสอบสวนก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบในวันพรุ่งนี้นะคะขณะเดียวกันตอนนี้สามารถนำตัวสามสิบเอ็ดแกนนำออกไปได้แล้ว
พร้อมกับนำตัวไปไว้ที่สถานีตำรวจใกล้เคียง หลักๆแล้วก็คือสถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่ค่ะ
ส่วนความเสียหายจุดลอบวางเพลิงเรือนนอนไม้นั้นต้องประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
แล้วก็ตอนนี้ค่ะเพลิงได้สงบลงประมาณสักชั่วโมงกว่าแล้วแล้วนะคะ
อีกทั้งต้องย้ายผู้ต้องขังที่เหลือไปที่เรือนจำใกล้เคียงจำนวนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนค่ะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้ต้องขัง การตรวจโควิดนั้นมีสถานะสีเขียวนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสีขาว
ทั้งหมดฉีดวัคซีนครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนกลุ่มเปราะบางนั้นก็อยู่ในการดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ส่วนผู้ต้องขังที่บาดเจ็บนะคะเป็นการบาดเจ็บจากการถูกลวดหนามเกี่ยว
เพราะว่าตั้งใจใช้ตัวเองเนี่ยเป็นโลกกำแพงซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันนะคะ
ว่าเหตุการณ์รอบวางเพลิงตอนช่วงเย็นเนี่ยไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ
ขณะเดียวกันนักโทษที่ก่อเหตุในครั้งนี้นะคะก็เป็นนักโทษคดียาเสพติด
เป็นนักโทษที่กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดี
แล้วก็เป็นนักโทษที่เด็ดขาดแล้วนะคะจากนี้ก็จะดำเนินการตามกฎหมาย
ซึ่งทั้ง สามสิบเอ็ด คนที่เป็นแกนนำนะคะก็จะถูกนำตัวไปควบคุมตัวไปที่เรือนจำเขาบิน
ซึ่งเป็นเรือนจำที่มีความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ไปฟังเสียงอธิบดีกรมราชทัณฑ์กันค่ะ
อ่าตอนนี้เจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ย
ได้คุมขังไว้ที่ โรงพักนะครับแล้วก็เราจะเคลื่อนย้ายไปที่เรือนจำความมั่นคงสูง
คือเรือนจำกลางเขาบินที่มีแดนความมั่นคงสูงสุดหรือว่าซูเปอร์แม็กซ์ครับ
ส่วนใหญ่แล้วแกนนำทั้ง สามสิบเอ็ด คนเนี่ยต้องโทษในคดีอะไรยังไงอะคะท่าน ส่วนใหญ่นั้นเป็นคดียา
เสพติดนะครับก็รวมกันมีทั้งผู้ต้องขังระหว่างการพินาคดีด้วย
แล้วก็นักโทษเด็ดขาดด้วย ตรงนี้จะมีการดำเนินคดีเอาผิดยังไงคะ?
ก็ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมขั้นตอนของกฎหมายก็คือทางเจ้าที่ตำรวจก็ต้องแจ้งความ
ก่อความเสียหายทางราชการและวางแผนการแหกขับหลบหนี ค่ะและตอนนี้นะคะ
ก็กำลังอยู่ระหว่างการลำเลียงผู้ต้องขังที่เหลือที่อยู่ด้านในนะคะ
ขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขังซึ่งจะไปฝากขังไว้ที่เรือนจำใกล้เคียงที่จังหวัดกระบี่นี้ค่ะ
ก็เปิดเผยว่าหลังจากนี้ทางเรือนจำจะอัปเดตรายชื่อว่า